เรื่องนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
แต่มาเรื่องแรกเรื่องของข้าวก่อนครับ สมาคมผู้ประกอบการข้าวถุงไทยเนี่ยเปิดเผยว่าสัปดาห์นี้นะคุณผู้ชม
ขึ้นราคาข้าวสารเจ้าแล้วปรับแรงด้วยข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาราคาจะถูกปรับขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพิ่มขึ้น สี่ บาทต่อกิโลกรัมครับ
จากเดิมราคากิโลกรัมละ สิบหก บาท ก็เป็นกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทครับ
เป็นผลมาจากสถานการณ์ภัยแล้งในไทยที่อาจกระทบต่อปริมาณผลผลิต
ขนาด ห้า กิโลกรัมในเร็วๆนี้เพราะว่าต้นทุนเนี่ยสูงขึ้นไปมากแล้ว
ขณะนี้อยู่ระหว่างเตรียมหารือคู่ค้าเพื่อขอยกเลิกโปรโมชั่นด้วยครับ

ต้องรอหารือกันอีกครั้งนะครับ
และเรื่องนี้ใครใช้น้ำมันดีเซลยังพออุ่นใจได้ครับ หลังจากที่ประชุมคณะกรรมการบริหาร
องทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่ากบนเห็นชอบให้ใช้กลไกของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงรักษาเสถียรภาพราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลให้อยู่ที่ประมาณสามสิบสองบาทต่อลิตรต่อไปโดยล่าสุดกองทุนน้ำมันต้องชดเชยราคา ห้าถึงหก บาทต่อลิตร
ซึ่งลดลงจากปลายสัปดาห์ก่อนที่ชดเชยไป เก้า บาทต่อลิตรครับ ซึ่งหากปล่อยราคาน้ำมันดีเซล

ตอนนี้น้ำมันดีเซลมันจะไปทะลุลิตรละสี่สิบบาทแล้วนะ

และต้นทุนสินค้าในอนาคต

ทำให้กองทุนมีเงินไหลออกเดือนละ หกพันสามร้อย ล้านบาทเลยครับ
ปัจจุบันกองทุนน้ำมันยังติดลบอยู่ สี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาทเลยครับ

เสนอสิทธิพิเศษล่อใจลูกค้า
ก่อนจะทำการดูดเงินคุณไป
แล้วก็มีจดหมายมาแบบนี้ประกอบกับโพสต์ไว้ด้วยครับ
ล่าสุดธนาคารกสิกรไทยชี้แจงว่า
จดหมายแจ้งมอบสิทธิพิเศษของขวัญ

ซึ่งได้รับสิทธิ์ไปเมื่อ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
เป็นจดหมายจริงที่ออกโดยธนาคารกสิกรไทย
พร้อมทั้งชี้แจงลูกค้าที่ได้รับสิทธิในขั้นตอนต่างๆ
ดังนั้นไม่ต้องตื่นตระหนกไปคุณผู้ชม